คือเขาเนี่ยไปแช่ออนเซ็นในโรงแรมดัง
ไปเจอกล้องวงจรปิดสามร้อยหกสิบองศาติดอยู่ที่เพดาน

เพราะออนเซ็นเนี่ยมีผ้าผืนเดียวครับ
แล้วไม่ได้นุ่งด้วยเอาแปะอยู่ที่บ่าที่หัว
ไม่ต้องกังวลคุณพระราพร ยังไม่ได้เปิดใช้ครับ ทำไม
มันไม่เกี่ยว ไม่เปิดใช้ไม่ได้สบายใจขึ้นเลย
แสดงว่าสักวันหนึ่งคุณจะเปิดใช้เหรอในในในออนเซ็นเนี่ย

ในกลุ่มเสพติดโรงแรมครับบอกว่า
เพจนี้นะมีสมาชิกกว่า ห้าแสนคน
เขาบอกโอ้โหเข้าไปใช้บริการออนเซ็นโรงแรมเปิดใหม่ที่จังหวัดชนบุรี
เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดสามร้อยหกสิบองศาติดอยู่บนเพดาน
โรงแรมมีกฎให้ผู้ใช้บริการต้องถอดเสื้อผ้าทั้งหมด

อนุญาตให้เพียงผ้าเช็ดหน้าหนึ่งผืนไว้ปิดร่างกายบางส่วน
เธอก็ทำตามกฎทุกอย่างก่อนจะเข้ามาเจอเหตุการณ์แบบนี้
แช่เสร็จกำลังขึ้นจากบ่อหันไปเห็นยิ้มให้กล้องไปหน่อย
นี่แหละครับบนอยู่บนเพดานตรงทางเข้าออกห้องน้ำหญิง
ไปคุยกับผู้จัดการโรงแรมแจ้งแค่ว่ากล้องยังไม่ถูกเปิดใช้งานค่ะ
ไม่ต้องกังวลนะฮะแล้วก็มอบชุดชายามบ่ายให้ปลอบใจ

ครับพอตรวจสอบย้อนหลังไปนะฮะกลับพบว่าก็โอเคแหละ
ยังให้บริการตามปกติแล้วกล้องก็ยังติดอยู่
ทั้งส่วนของชายและหญิงนะนะฮะโดยไม่มีการพิสูจน์หลักฐานใด
ว่ากล้องเนี่ยมันยังไม่เปิดใช้จริงหรือเปล่านะครับ
ทำให้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก
ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ขอบคุณที่เจ้าของเรื่องออกมาเตือนภัย
นะฮะหลังจากเจ้าของโพสต์อัปเดตล่าสุด
โรงแรมยินยอมถอดกล้องออกแล้วคือตรงนี้มันไม่ควรติดครับ
นะฮะมันไม่ควรติดนะครับ
ถ้าจะดูแลเรื่องความปลอดภัยคุณต้องดูคงรอบนอกแล้วล่ะ
แต่ไม่ใช่ในที่อาบน้ำออนเซนแบบนี้นะฮะ

เพื่อปรับปรุงพร้อมกันนี้โรงแรมส่งอีเมลมาขอโทษแล้วด้วยนะครับ
บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจกำลังจะตัดสายกล้องวงจรปิดออกนะครับ
เพื่อให้เกิดความสบายใจต่อผู้ใช้บริการ
ยืนยันว่าไม่มีเจตนาละเมิดสิทธิหรือกระทำการให้เกิดความอับอาย
ผู้ใช้บริการโรงแรมเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น